พูดถึงเรื่องราวของการทำหนังสือพิมพ์โครงการพิเศษก็คือการบันทึกพระองค์เอาไว้ในใจตลอดเวลานะคะ
เช่นเดียวกันกับที่เมืองโคราชค่ะประชาชนต่างก็นำธนบัตรรุ่นสุดท้าย
ที่มีภาพพระบรมชายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้ารวมไปถึงเหรียญและสแตมป์ต่างๆไปใส่กรอบเอาไว้
เพื่อเก็บเอาไว้ส่วนหน่วยงานต่างก็ทำเป็นกรอบรูปขนาดใหญ่เลยนะคะ
ช่างทำกรอบรูปหลายร้านในเมืองนครราชสีมาช่วงนี้เรียกได้ว่ามีงานเยอะเลยทีเดียวค่ะ
เพราะลูกค้ามาสั่งทำกรอบรูปใส่ในหลวงใส่รูปใส่พระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยเฉพาะร้านร้อยรูปแบบริมถนนวัชรสริตด้านหลังสารกลางจังหวัดนี่นะคะ
ก็มีหน่วยงานราชการและเอกชนมาสั่งทำกรอบรูปไฟเบอร์กลาสขนาดใหญ่เอาไปติดหน้าหน่วยงาน
นอกจากนั้นยังสั่งทำกรอบใส่ภาพที่ระลึกธนบัตรที่ระลึกและสแตมป์อีกมากเลยค่ะ ภาพของรเก้านี่ก็คือประชาชนเก็บ
เป็นที่ระลึกก็จะมีส่วนใหญ่แล้วที่มีก็คือภาพที่เขาไปไปเคารพ พระบรมศพเนาะแล้วเป็นได้ของที่ระลึกกลับมาเป็นภาพของท่านอย่างเงี้ยค่ะเป็นถุงข้าวพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาทำกรอบเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วล่าสุดนี้ก็จะเป็นพวกธนบัตร ของรัชกาลที่เก้าที่ที่ล่าสุดที่ให้ประชาชนแลกเนาะอันนี้ประชาชนก็ให้ความสนใจเอามาใส่กรอบเก็บไว้เป็นที่ระลึกเหมือนกันค่ะ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่หลาย ๆ พื้นที่เขาจัดกันเธอทำแบบไหนเพื่อระลึกถึงพระองค์ได้
เพื่อที่จะเก็บสิ่งที่แทนพระองค์ได้ก็เก็บกันด้วยนะคะ
แต่ถ้าหากว่าใครไม่ได้ทำในรูปแบบนี้แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่จังหวัดชัยภูมิก็คือกลุ่มรักภูโคก
ทำพิธีบวชป่า นะคะทำพิธีบวชป่าขึ้นมานะคะ
เป็นโครงการตามอาสาทำดีเพื่อพ่อ
หลังจากที่ไม่สามารถที่จะไปเดินทาง
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาล
ที่เก้าที่กรุงเทพมหานครได้นะคะ
ก็มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ
ทำพิธีบวชป่าและปลูกป่า
บริเวณภูซำผักหนามหรือชาวบ้านเรียกกันว่าภูโคกนะคะ
เป็นการทำดีคืนผืนป่าให้แผ่นดินตามโครงการอาสาทำดีเพื่อพ่อนะคะ
คือชาวบ้านบอกว่าในเมื่อไม่มีโอกาสไปกราบ
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าที่กรุงเทพได้

ซึ่งภูโคก็เป็นพื้นที่รอยต่อทั้งชายภูมิเพชรบูรณ์ขอนแก่น
เป็นป่าอุดมสมบูรณ์หลากหลายชนิดอยู่ท่ามกลางพื้นที่อนุรักษ์
ของป่าภูเขียวและอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว
เป็นต้นน้ำเป็นต้นน้ำลำทานของแม่น้ำชี
แม่น้ำสายหลักของชายภูมิและภาคอีสานด้วย

ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยระลึกนึกถึงพระองค์ได้

ค่ะ ทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ซาบซึ้งทั้งหมดทั้งมวล
ก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ